แล้วก็ถือว่าเป็นการทำลายบรรยากาศของการท่องเที่ยว
ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นผมวันนี้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด แน่นอน
ครับการก่อเหตุในขณะที่คนจำนวนมากก็ต้องมีคนเห็นเหตุการณ์แน่นอนครับ
แต่ขณะนี้เราก็ได้พยานหลักฐาน รู้แล้วว่าลักษณะของคนร้ายเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
แล้วก็ถ้าถามความคืบหน้าเนี่ยความคืบหน้าคืออาจจะมีมากก็ได้สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นกลางกรุงเทพแบบนี้นะคะ
เพียงแต่ว่าอาจจะค่อนข้างจะระมัดระวังในการให้ข่าวสักหน่อยสำหรับตำรวจในรอบนี้นะคะ
เพราะว่าคนที่ถูกกระทำแบบนี้ก็คือเป็น ก็เราเรียกกันว่าบิ๊กโจ๊กอะค่ะนะคะในสมัยตอนที่ยังดำรงตำแหน่งต่างๆอยู่นะคะ
แล้วก็เกิดใจกลางเมืองนะคะแล้วก็เป็นที่ชุมชนถ้าเรายังไม่รวมถึงการท่องเที่ยวนะคะก็คือเป็นที่ชุมชน แล้วความหมายที่เกิดเหตุแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะหมายความว่าอย่างไร
ในส่วนของการให้ข่าวนะตำรวจมีการระบุตัวด้วยนะคะว่าจะเป็นท่านใดบ้างที่จะให้ข่าวเรื่องอะไรความคืบหน้าแบบไหนจะให้ใครพูดบ้างถึงกับมีการระบุตัวแบบนี้ซึ่งก็เข้าใจได้ค่ะคุณผู้ชมก็เข้าใจได้คือมันก็ไม่ควรสเปะสปะนะคะ
ในขณะที่ในส่วนของคือถ้าเราเรียกภาษาข่าวเรามักจะเรียกว่าบิ๊กโจ๊กหรือว่ารองโจ๊กนะคะอย่างบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยนะคะก็จะเดินทางเข้าไป ที่สน.บางรักในวันพรุ่งนี้ประมาณสักเที่ยงนะคะก็น่าจะมีความคืบหน้าเพียงแต่ว่าข่าวมันไม่รอค่ะคุณผู้ชม วันนี้เช่นเดียวกันใน ระหว่างรายการนะคะก็จะค่อยๆวิเคราะห์กันไปว่าเรามองเห็นอะไรบ้างข่าวที่ออกมาณตอนนี้นะคะเอาที่ยืนยันกับทางนักข่าวที่ไปตามการพิสูจน์หลักฐานล่าสุดเนี่ยก็ยัง
ขของหัวกระสุนกับจำนวนกระสุนในในลักษณะเดิมอยู่นะคะก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ย รอยถูกยิงที่รถของจริงๆแล้วเป็นรถของภรรยานะคะ บอกว่ามีทั้งหมดแปดนัด เข้าในส่วนที่เป็นพื้นที่ประตูด้านหน้าเนี่ยหนึ่งแล้วก็ประตูหลังเนี่ยเจ็ดนะคะเราเราจะเห็นว่ามันมีบางรูที่มันค่อนข้างจะจะกว้างเพราะมันเข้ามันเข้าแบบใกล้กันมาก นอกเหนือจากนี้เนี่ยคะหัวกระสุนที่เราเห็นเนี่ย

บางอย่างในขณะที่ทาง พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เองเนี่ยนะคะก็ดูเหมือนจะให้ข่าวในลักษณะที่ว่าก็น่าจะประสงค์ถึงตัวนั่นแหละวันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันท่านแรกคือคนที่ออกมาเขียนในเพจของตัวเองนะคะคุณผู้ชมคุ้นอยู่แล้วทนายตั้มว่าจริงๆแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีคนปองร้ายไหมเพราะว่าต้องเข้าไปเป็นปากสำคัญในการพูดถึงการตรวจสอบการทุจริตโครงการที่
เกี่ยวข้องกับสตชนะคะ กับ อีกแบบนึงเนี่ยนะคะคือเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะโยงไปที่ประวัติของบิ๊กโจ๊กในช่วงก่อนหน้านี้ได้ไหมถ้าคุณผู้ชมจำได้การถูกปลดจากตำแหน่งการย้ายตำแหน่งการย้ายสังกัดเนี่ย
เรายังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะจากพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร
หรือแม้กระทั่งพบตรเองนะคะเรายังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลย
มีความชัดเจนเพียงแค่เอกสารในการโยกย้ายเท่านั้น
ส่วนเรื่องจะพาดพิงกันไปแบบไหนไม่ทราบก็ยังไม่มีใครบอกและยังไม่มีใครกล้าฟันทง
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรก อาจารย์อาจารย์ต้องมา
คือเราเราเป็นคนวงนอกก็จริงแต่อย่างน้อยเราอยากจะรู้อะไรเพิ่มแล้วนะคะ
ก็คืออาจารย์วิทยาสุขสมโสดอีกหนึ่งท่านเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขอมาทางนี้ก่อน
กึ่งจะฟันทง คือตกใจมากเพราะว่าข่าวเพิ่งออกมาไม่เท่าไหร่ ครับผม
ทนายสิทธาก็เหมือนกึ่งจะฟันทงแล้วว่าอาจจะ
ใช้คำว่ากึ่งจะฟันทงอ่าใช่กึ่งจะฟันทงว่าอาจจะเป็นไปได้ไหม
ที่มีคนที่กลัวว่าบิ๊กโจ๊กจะไปเขาเรียกอะไรไปเป็นพยานเหรอ

ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบโครงการทุจริต
ข่าวมันไม่ได้ ไม่ได้แบบใหญ่อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับผมร้องตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วแล้วนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวนะคะคือเอางี้นะเรียนตามแบบคนตามข่าว
คือโครงการที่ทนายสิทธาพูดถึงสองโครงการที่ว่านี้เนี่ย
คือมันเกี่ยวกับสตชเกี่ยวกับสตม.

ทีนี้สองข่าวนี้เนี่ยจริงแล้วไม่ได้กินพื้นที่ข่าวมากพอที่คนจะตามได้ว่า
พอเห็นเรื่องนี้เมื่อคืนนี้ แวบแล้วไปที่โครงการนี้ไม่ใช่นะ

เพราะว่ามันเป็นช่วงประจวบเหมาะครับเพราะว่าเรื่องเนี้ยเนี่ยเอ่อ
คือมันต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าที่ผมไปร้องที่ปปชนะครับ
ตอนแรกเราร้องไปเนี่ยว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลเพราะมีคนมาร้องในเพจก่อนนะครับ
ทีนี้เนี่ยพอผมไปร้องปปช ตอนแรกผมก็คิดว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าหลังจากที่เราได้ไปร้องแล้วแล้วก็ได้มีประสานข้อมูลไปกับทางปปชบ้างเนี่ย
ทำให้รู้ว่าจริงแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าได้มีการได้รู้ถึงว่ามันมีความผิดปกติ

พอรู้แบบนี้เนี่ยเราก็ได้ขอทางปปชได้มีการเรียกพยานหลักฐานต่าง

เพราะเขารู้ข้อได้จริงเป็นผู้บัญชาการตมในตอนนั้น
และเห็นถึงความไม่ปกติถึงได้มีการขอให้ยับยั้งโครงการ
คือจริงแล้วพลตำรวจโทษสุรเชษถ้าเอาตามข่าวที่ทนายสิทธาเล่า
จริงแล้วเป็นคนไหนที่ที่อยู่ในขั้นตอนตรวจสอบด้วยถูกไหมคะคือ
คือเป็นหนึ่งในด่านตรวจสอบด้วยถูกไหมคะ ใช่ครับ
ทีนี้ข่าวนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะคือทนายสิทธาก็พยายามจะร้องว่าไม่คืบเลย
มีความเสียหายในแง่ของรัฐเสียหาย ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แต่มันเอางี้นะเดี๋ยวฉันพูดแบบคนนอกนะ มัน มันไม่ใหญ่พอที่จะทำขนาดนี้ไหมคะ
ดิฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญนะแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้ใหญ่พอที่อ่า
คนที่เกี่ยวข้องในโครงการเหล่านั้นจะต้องทำขนาดนี้เพื่อให้โยงกลับไปถึงตัวเขา
แล้วไปไปเกิดไปให้ข้อมูลมีนายตำรวจหรือไม่
ใครที่เกี่ยวข้องโครงการนี้มีความมีส่วนผิดขึ้นมาเนี่ย
คนนั้นจะโดนอะไรบ้างนะครับอาจจะอยู่ไม่ครบตำแหน่ง
หรือว่าอาจจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาก็เป็นไปได้
ไม่ได้ อาจจะไม่อยู่ในสถานะที่ เหมือนเดิมอย่างที่เราเข้าใจแล้ว

เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความรู้เห็นนะครับ
ในเรื่องของการทุจริตมากกว่าว่าทำไมถึงยับยั้ง

พูดกันภาษาชาวบ้านนะคะคือสถานะของพลตำรวจโทษสุรเชษเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้โออาเหมือนที่ผ่านมา
ตั้งแต่ตอนที่มีการการย้ายแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ข่าวตอนนั้นดังมากแต่ว่าก็ยังไม่มีใครได้คำตอบที่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ทนายสิทธายังคิดว่าอาจอาจ
จะต้องรวมเข้าไปอยู่เหรอหมายถึงมูลเหตุจูงใจ มันต้องรวมเลย
แล้วครับเพราะว่าที่ผมเท้าความมาเนี่ยแล้วได้คุณจอมขวัญถามมา
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยทางปปชก็จะเรียกพลตำรวจสุรเชษฐ์เนี่ย
เข้าไปให้ปากคำในเรื่องนี้แล้วนะครับมันก็อาจจะมีการ
ถ้ามันเกี่ยวกับอันนี้จริงเนี่ยนะคะมันซ้อนเข้าไปสองเรื่องเลยนะ
สำหรับสตชที่ต้องอธิบายคือสตชต้องอธิบายว่า
ทำไมถึงเกิดเหตุแบบนี้กลางกรุงได้ด้วย
แล้วสมมุตินะถ้าเกี่ยวจริงนะต้องอธิบายได้ด้วย
เอานี่เรื่องสตชถูกถูกตรวจสอบนี่ก็เกี่ยวเข้าไป

มันจะพาให้นึกไปสตชไปกันใหญ่หรือเปล่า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
มันอาจจะมีเชื้อที่ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่ว่านะคะคือจำเป็นต้องลองถามค้านทนายสิทธาเพราะว่าอาจจะคิดไปภาพอื่นก็ได้สำหรับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะถ้าใครได้ตามข่าวมันอาจจะมีมุมอื่นที่คน อาจจะคิดเป็นประเด็นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์วิทยาค่ะ อันนี้เราเราก็หาข้อมูลล่าสุดให้อาจารย์ได้เท่านี้ในแง่ของทั้งจำนวนกระสุนก็ยังตามที่เป็นข่าวอยู่นะคะยังไม่ได้เพิ่มเติมแล้วก็หัวกระสุนก็ยังเป็นจำนวนสองอยู่ แล้วก็ในส่วน
พฤติกรรมของมือปืนพวกนี้นะครับจะใช้กระสุนอยู่อยู่ประมาณสี่ขนาด
ขนาดด้วยซ้ำไปแต่ผมเอามาเพิ่มอีกขนาดหนึ่งนะครับ
กับอีกขนาดหนึ่งก็คือตัวนี้ครับขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัม นะครับ
มือสังหารหรือมือมือมือยิงเนี่ยทั้งหลายเนี่ยจะใช้กระสุนอยู่ส่วนใหญ่จะสามขนาดนี้ นะครับ
ส่วนอีกขนาดหนึ่งนี่ก็คือจุดสี่ศูนย์เนี่ยก็นิยมใช้กันเหมือนกัน
แต่จะใช้น้อยละนะครับจะใช้น้อยจะใช้เพราะว่า มืออาชีพมือมือมือรับจ้างพวกนี้
จะไม่ค่อยใช้กันสำหรับจุดสี่ศูนย์ อันนี้ที่ไม่ค่อยใช้กันเพราะอะไรคะอาจารย์
คือปืนมันน้อยในประเทศไทยครับมันมัดตัวง่ายมันตามหาตัวง่าย
มันจะบอกมันอ่ามันจะแคบจนรู้ว่าใครบ้างที่จะใช้ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าสมมุติเรามองอันนี้เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์เลือกสีขนาดนี้มาคืออาจารย์ดูจากแวดวงที่ทำงานในลักษณะแบบนี้ ถูกต้องครับ
จะใช้กันอยู่สามอาจจะบวกสี่ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้เราเราตัดเราตัดสี่ออกไปได้ไหมคะ อาจจะบวกสี่
ผมตัดสี่ออกไปก่อน ซึ่งสามารถตัดได้ไหมอาจารย์หรือยังไม่ควรตัด
ผมผมณเวลานี้ผมผมผมผมผมอยากตัดออกไปก่อน นะครับ ตัดออกไปก่อน สาม ขนาดนี้อ่าได้ เพราะฉะนั้นเป็น สามขนาด ที่ว่า
อันนี้เบิ้มสุดใช่ครับแต่ทีนี้เรียนต้องถามไงเออคือมันบอกได้ไหมคะสามขนาดนี้เนี่ยขนาดไหนถูกใช้เยอะที่สุด
สำหรับการ ใช้ในอัตราใกล้เคียงกันแต่มือสังหารจริงๆจะใช้จุดสี่ห้ามากกว่า
เรื่องสิบเอ็ดมมมากกว่า ใช่ครับ อำนาจหยุดยั้ง อันใหญ่สุดเหรอคะ เพราะอะไรคะ
อำนาจสังหารมันสูงครับ หวังผลถึงชีวิต อ๋อคือหวังผลถึงชีวิต ใช้คำถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ คือถ้าถ้า แหมก็ไม่อยากใช้คำพวกนี้คือถ้าเอาให้แน่เลยอะ
งานเขาต้องต้องใช้ขนาดขนาดใหญ่สุด อ่าแต่ทีนี้อาจารย์ค่ะ ถูกต้องครับ
เราเรามองจากภาพข่าวเรามองได้เลยไหมคะว่ามันน่าจะเป็นขนาดไหน
ทีนี้มันก็เชื่อมโยงมาจากไอ้ไอ้ไอ้ไอ้แปดนัดเนี่ยนะครับไอ้แปดรูเนี่ย
นะครับแปดรูกระสุนเนี่ย หัวกระสุนยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้เลยว่ามันเป็นกระสุนขนาดไหนนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะโฟกัสไปที่ตัวจำนวนกระสุนที่ถูกยิงไปทั้งหมดแปดนัด
ค่ะแปดนัดเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นจุดกับกับรูกระสุนที่เห็นนะครับ
เห็นจากภาพเหมือนกันนะครับเห็นจากภาพเหมือนกัน
มีโอกาสที่จะเป็นขนาดจุดสี่ห้าเนี่ยหรือสิบเอ็ดมมมากที่สุด
เพราะว่าเอ่อปืนในขนาดนี้เราจะใช้ในปืนเขาเรียกเรียกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ส่วนใหญ่นะครับ มันบรรจุเป็นเป็นระบบปฏิบัติการครับ คือพวกโค้นพวกคิมเบอร์ พวกอะไรพวกนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโค้นส่วนใหญ่พวกนี้นะครับมันจะบรรจุแปดนัดเจ็ดนัดหรือแปดนัดอยู่แล้ว
ด้วยวงกระสุนของมันเอง นะครับแล้วก็พวกมือปืนมันนิยมใช้ อืม เอ๊ะเดี๋ยวดิฉันต้องถามอาจารย์
ก่อนไหมคะคือพอถามขนาดแล้วที่ฉันต้องถามก่อนไหมคะว่ามันเป็นแบบแม็กซ์หรือเป็นแบบลูกโม่เอ๊ะใช่ไหม
อาจารย์คือเราต้องเราต้องพยายามจะแบบให้แคบลงมาก่อนไหมว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนคะ
คือขนาด สิบเอ็ด มม หรือจุดสี่ห้าเนี่ยนะครับเป็นปืนที่เราเรียกว่า automatic
อันนี้นะ ใช่ automatic หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปืนแบบ magazine นั่นแหละครับ
นะฮะเพราะในแมกกาซีนเนี่ยมันบรรจุได้แปดนัดหรือเจ็ดนัดก็แล้วแต่ประเภทของปืน อืม
มันก็จะไปสอดรับกันกับไอ้ไอ้ไอ้รูกระสุนที่มันปรากฏอยู่บนตัวถังรถยนต์ อืม
สอดรับอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นขนาดจุดสี่ห้าเนี่ย
ค่อนข้างสูงด้วยแต่ผมยังไม่เห็นมิติของกระสุนจริงจริงนะอืม
ก็คือดูจากจำวงกระสุนก็ดูจากภาพนะครับถัดไปประเด็นถัดมาก็คือว่า
มันไม่มีปลอกอยู่ในที่เกิดเหตุ ไอ้ตรงนี้ น่าสนใจ ปลอก กระสุน ปลอกคือส่วนที่เป็นขอบนี้ลงมานะคะ
ใช่ครับที่ เป็นปลอกทองเหลือง นะครับไม่มีปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ขอบนี้ ถึงฐานอ่าค่ะ
เพราะไม่ปลอกอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ย ทำให้เรา เรียกว่าต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมครับพี่เอก
นะครับมันอาจจะเป็นลูกโม่ก็ได้เพราะมันมีลูกโม่บางบางบางยี่ห้อเนี่ยนะครับ
บางขนาดบางรุ่นมาฮะอย่างบางรุ่นบรรจุได้แปดนัดนะ มันก็ไปสอดรับกับไอ้
รูกระสุนที่อยู่บนบนบน บนตัวถังรถอีกเหมือนกัน นี่ทำไมถึงเป็นไป
ผมต้องเอาประเด็นของลูกโม่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะลูกโม่มันยิงแล้วมันไม่ทิ้งปลอก
อืมไว้ในที่เกิดเหตุ ถ้าอย่างงั้นตอนนี้นะคะเราเท่ากับว่าเหลือสามขนาดกระสุน
ใช่ครับ และคาดว่าคงเป็นลูกโม่ อ่า ประเด็น ยังสรุปได้เลยไหมคะ
ยังยัง ยังยังยัง ยัง ยัง ยังยังยังอ่า คือแต่คาดว่าน่าจะเป็นลูกโม่มากกว่าพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือ มันมีทางออกได้ทั้งสองทาง นะครับทางที่หนึ่งก็คือเมื่อไม่เมื่อใน
เมื่อไม่ทิ้งปลอกอยู่ในที่เกิดเหตุก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นลูกโม่
เพราะลูกโม่มันไม่ทิ้งปลอกในที่เกิดเหตุ ครับเขาก็นิยมใช้กันอยู่เหมือนกัน
เพราะมันไม่ทิ้งปลอกไว้เป็นหลักฐานอ่าแต่ประเด็นถัดมาก็คือว่า
ลูกโม่แปดนัดเนี่ยมันมีการใช้เนี่ยในจำนวนน้อยมาก
ครอบครองคนที่ครอบครองน้อยน้อยนะครับ คราวนี้ก็เกิดความสับสนแล้ว
คุณจอมขวัญเกิดความสับสน ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ผูกกันเป็นคิ้วขมวดมากค่ะ
ถ้าคราวนี้ผมก็ต่อครับถ้าเป็นภาพแปดนัดของไอ้เจ้าโอโต้เนี่ย
เนี่ยนะครับในระบบที่เรียกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยบรรจุ เจ็ด หรือ แปด นัด
บางทีแมกกาซีนเจ็ดนัดเนี่ยนะครับแต่อีกหนึ่งในรังเพลิง
ก็เป็นแปดนัดได้เหมือนกัน คราวนี้ ออโต้มันจะยิงแล้วมันจะทิ้งปลอก
ไว้ในที่เกิดเหตุ ถ้าที่ฉันฟังอย่างนี้ฉันก็บอกว่า
อาจารย์ก็ฟันทงไปเลยสิ คะว่าเป็นลูกโม่ไม่ได้เหรอเดี๋ยวสิ
ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นผู้รู้จริง ไม่ได้เหมือนกัน
เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือวางแผนมาอย่างดีเนี่ยเขารู้ว่าเขาถ้าปลอกในที่เกิดเหตุเนี่ย
ปลอกมันจะนำไปการพิสูจน์หลักฐานได้ว่ายิงมาจากปืนกระบอกไหน
ต่อให้ปืนผิดกฎหมายก็กลัวว่าจะสาวไปถึงเหรอคะ ก็จับปืน
ขึ้นทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะอ๋อสมมุติว่าคุณจอมขวัญมีปืนเนี่ย
ปืนขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนผมไปจับปืนได้นะครับ
ผมว่าเอาปลอกไปเทียบกับปืนที่คุณจอมขวัญสงสัย
ผมก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมครับแต่ประเด็นที่ก็คือว่า
ถ้าเป็นผู้รู้จริงเตรียมการจริงนะครับ
ก็สามารถจะยิงแล้วไม่ให้ปลอกมันตกในที่เกิดเหตุก็ได้
มันก็จะเกิดความสับสนแล้วเฮ้ยนี่มันออโต้หรือลูกโม่
ขี่มอไซค์นะอาจารย์ มันมีวิธีฮะ ถูกต้อง ซึ่งเราไม่ควรพูดในรายการใช่ไหม ใช่ป่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อันนี้ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาถามพฤติกรรมด้วย
ซึ่งเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า
น่าจะได้คุยกับแหล่งข่าวสำคัญสักครู่ค่ะ
คือจะบอกว่าเราได้ตัดเอาหนึ่งขนาดออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เหลืออยู่สามขนาด
คือที่อาจารย์ตัดขนาดอีกหนึ่งขนาดออกไปเนี่ยคิดว่าคนที่ก่อเหตุไม่ต้องการให้
ให้วงมันแคบเข้าว่าเขาน่าจะเป็นใครเพราะฉะนั้นขนาดนี้มีคนใช้น้อยอยู่แล้ว
อาจารย์เลยตัดออกก่อนแต่อันนี้เราบอกเราวิเคราะห์ตามเท่าที่เรามีข้อมูลณตอนนี้นะ
เพราะฉะนั้นสามขณะนี้น่าจะเป็นสามขณะที่ต้องสงสัยว่าคนที่อยู่ในแวดวง
ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ใช้กันโดยเฉลี่ยสามขนาดที่ว่านี้ใกล้เคียงกัน
ทีนี้ที่ ที่เราดูเราดูขนาดรูนะคะหรือว่า คาดว่าองค์ประกอบทุกอย่างที่น่าจะเป็นไปได้
น่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่สุดขนาดที่ใหญ่สุดที่อาจารย์อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้
คือเป็นขณะที่หวังผลว่าถ้าต้องการจะก่อเหตุจนสำเร็จเนี่ยต่อชีวิตเนี่ย
ขณะนี้จะถูกเลือกใช้จริงฉันไม่อยากพูดแบบนี้นะคะขออภัยเพื่อสื่อสารงานเฉยๆนะคะ
ทีนี้ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่า ถ้าสมมุติจำนวนมันแปด
จะบอกว่าลูกโม่มันไม่ถึงแปดนี่ไม่ใช่ลูกโม่แปดก็มี ใช่ไหมคะ ก็มีครับ
ซึ่ง ถัดมาก็คือว่าตอนนี้ข่าวที่พบบอกว่าเจอทั้งหมดแปดรูคือแปดนัด
เพราะฉะนั้นเป็นลูกโม่ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นแมกกาซีนก็ได้
ถ้าเป็นลูกโม่คนจะใช้น้อยซึ่งก็จะจำกัดวงแคบลงมาอีก
ต้องครับ แต่คำถามก็คือว่าแต่มันไม่เจอปลอกกระสุน มันจะไม่เป็นลูกโม่ได้ยังไง ครับ
มันเจอแค่หัวกระสุนตามข่าวคือสอง
อาจารย์ก็บอกว่าคนที่ใช้แมกกาซีนก็ทำให้ปอกมันไม่ตกพื้นเพื่อเป็นหลักฐาน
ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งฉันไม่ต้องถามก็ได้คนที่เขาอยู่ในวงการเขาคงรู้ว่าทำยังไงนะคะ
คำถามก็คือว่าอาจารย์ยังปักใจว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ไหม
เพราะดิฉันมีความรู้น้อยที่สุดบนโต๊ะนี้นะคะ
แต่ที่ฉันจะลองถามว่าคือถ้าเขาหวังผลจริงๆแล้วมันควรจะใช้ขนาดนี้ตามสถิติที่ใช้มากสุด
ทำไมเขายิงไอ้ตรงที่มันรู้อยู่แล้วมันไม่โดนใคร
หรือทำไมเลือกเวลาที่รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้อยู่ในรถคะ
ตอนนี้อย่างครับตอนนี้ประเด็นประเด็นก่อนนะครับ
ก็คือ ผมผมตัดเอาลูกโม่ออกไปก่อน
คือคือตอนนี้เราต้องตีกรอบไว้กว้างก่อนอันที่หนึ่ง
ตัดลูกโม่ออกไปนะครับ
ผู้ต้องสงสัยอันดับแรกก็คือจุดสี่ห้ากับเก้ามม นะครับ ค่ะ
ทีนี้น้ำหนักเนี่ยนะครับผมจะให้มาที่ที่จุดสี่ห้าก่อนนะครับหรือสิบเอ็ดมมก่อนนะครับ
เพราะว่ารูจากรูกระสุนที่เห็นเนี่ยรูมันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับเก้าม
มันมันจะเล็กเราก็เห็นมิติของหัวกระสุนอยู่แล้ว

คือมันเกี่ยวไหมคะว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่

ถ้าเป็นกระสุนขนาดเดียวกันยิงใกล้ยิงไกลขนาดรูเท่ากันไหมคะ
เท่ากันครับ เท่ากัน อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับว่าเขาประกบยิงใกล้
รูที่บนบนโลหะที่เป็นตัวถังรถยนต์นะครับ
ไม่ได้รูปบาดแผลของของร่างกายมนุษย์รถยนต์รถยนต์ รถยนต์รถยนต์ อ่าค่ะ
พิสูจน์ได้โดยโดยด้วยระดับหนึ่งแล้วโดยขนาดของรูกระสุนนะครับ
ทีนี้ถัดไปก็คือตัดเอาลูกโม่ออกอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะตัดเอาลูกโม่ออกเนี่ยนะครับ
ลูกโม่เนี่ยนะครับมันไม่ทิ้งปลอกก็จริงนะครับ
แต่จะยิงให้เกาะกลุ่มอย่างนี้ มันต้องตั้งใจยิง
ต้องต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันต้องเหนี่ยวไกจาก double ส่วนใหญ่นะครับ
เหนี่ยวไกจาก double กลุ่มมันจะค่อนข้างสเปะสปะ
เหนียวไกลดับเบิ้ลคืออะไร คือเหนียวไกลแบบเรียกว่า
ให้นกง้างแล้วก็สับลงไป ทุกจังหวะ
ทีนี้กลุ่มที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
น่าจะเป็นการยิงจากปืนกึ่งอัตโนมัติ นะครับ
มันจะทำกลุ่มได้ดีระยะใกล้มันรัวได้เร็วกว่า
จังหวะการยิงมันทำได้เร็วกว่า
อาจารย์ดูจากเกาะกลุ่มหรืออาจารย์ดูจากการแบบ

คือคือลูกโม่มันก็ทำได้แต่กลุ่มจะไม่ยังออกมาในลักษณะอย่างนี้

คือถ้ามีทักษะในการยิงปืนจะมองออกค่อนข้างชัดเจน
ค่ะไม่สงสัยแล้วค่ะต่อ

ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คืออย่างที่ผมบอกว่า

มันมีวิธีการที่จะไม่ให้ทิ้งในที่เกิดเหตุได้

อันนี้คนต้องเชี่ยวชาญมากไหมคะ
ถ้าจะใช้แมกกาซีนแล้วไม่ทิ้งปลอกไว้ในที่เกิดเหตุ
ต้องเป็นคนกลุ่มคนที่เชี่ยวชาญมากแค่ไหนคะ

ผมสามารถสอนคุณจอมขวัญให้ยิงไม่ทิ้งปลอกในที่เกิดเหตุ

อยู่ที่ความเข้าใจในการหลักการการทำงานของปืนครับ

เพราะว่ามันจะเป็นการชี้ช่องให้กับสังคมที่มันจะเป็นอันตรายต่อสังคม

เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ตัดออกเท่ากับตัดออกหนึ่ง

และยังคาดว่าเป็น ปืน

ทีนี้เรียนกลับมาทนายสิทธาค่ะ

แต่เอาจากที่เราเห็นคดีต่างที่ผ่านมาค่ะ

เพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ยิงต่ำนะครับ
เหมือนเป็นการยิงเพื่อขู่มากกว่า
คือเราเราดูจากอะไรที่เราแวบแรกว่า

แล้วก็จากในคลิปที่ออกมาตามสื่อ

ตอนแรกดูก็คงจะแน่ใจแล้วไม่มีคนอยู่
นะคะคือสำหรับคนที่ถูกปองร้ายเนี่ย
มูลเหตุจูงใจเนี่ยคือคิดว่าเห็นอย่างนี้เจ้าตัวรู้แล้วว่าเกิดจากอะไรใช่ไหม?
ผมคิดว่าเจ้าตัวนะครับน่าจะรู้แหละว่า ตัวเองมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครบ้าง
แล้วก็มีเรื่องอะไรที่จะนำมาสู่การข่มขู่แล้วก็การยิงกันแบบนี้
เรียนถามทนายสิทธาอย่างนี้ได้ไหมคะว่ารักษณะการก่อเหตุในที่ชุมชน
คือถ้าตามข่าวคือซอยตันนะแล้วเป็นที่ชุมชน
คือเข้าไปแล้วต้องกลับรถออกมาเพื่อที่จะหนีออกไปถนนใหญ่ให้ได้เนี่ย
คือ ฉันควรตั้งคำถามแบบไหนดีคะ
คือ คือคนก่อเหตุเนี่ยต้องมั่นใจแล้วแหละ ว่า ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรเลย
คือผมว่าไอ้ประเด็นเรื่องจะจับได้หรือเปล่าในช่วงที่ยิงเลยเนี่ย
จะตัดไปเพราะว่ามันคงจะไม่ทันกันอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าหลังจากนี้สิว่าจะมีการตามจับได้หรือเปล่า
มากกว่าที่เขาจะต้องวิตกกันแต่ว่าในเมื่อมีการทำอย่างนี้
แสดงเขาก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งแหละว่าทำไปแล้วเขาจะไม่โดนสาวไปถึงหรือจับได้
คือลักษณะการก่อเหตุนะคะทั้งเวลาทั้งสถานที่ทั้งวิธีการเนี่ย
ทนายสิทธาคิดว่า เอางี้นะถ้าเรียนถามแบบคนดูทั่วไป
คือคิดว่าคนที่สั่งให้มาทำเนี่ยคือต้องต้องใหญ่พอที่คิดว่า
ต่อให้สตชตามไล่ล่าก็ไม่น่าได้ตัวอะไรอย่างนี้ไหม?
ก็ผมก็คิดประมาณอย่างนั้นนะครับผมคิดว่าก็น่าจะใหญ่กว่าคนที่ถูกกระทำเนี่ย
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันไปได้ถึงไหนนะคะ

เมื่อก่อนเนี่ยมีบทบาทมากมากจริงนะคะมีบทบาทมากจริงในแวดวงตำรวจ
ทำงานที่เป็นที่ปรึกษานายกมันมีความคุมเคลืออยู่ในตัวเอง
แล้วก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ได้ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนมากนัก
ก็ไม่กล้าจะบอกเลยว่ามันจะกินพื้นที่ไปถึงอะไรได้บ้าง
คือหนึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ตอนนั้นที่ถูกออกที่ประชาชนทั่วไปเข้าใจนะครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่เบรกแรกนะครับว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับเขานะครับ

อาจารย์ค่ะอาจารย์ดูจากภาพที่เป็นกล้องวงจรปิดที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้

เอ๊ะอ๋อเราควรจะตั้งคำถามด้วยไหมอาจารย์ว่า
คนที่จะกล้าลงมือแบบนี้ใช้อาวุธแบบนี้วิธีการลงมือแบบนี้ผลงานเป็นลักษณะแบบนี้
จะต้องเป็นคนที่ยังไงอาชีพไหนบ้างถูกฝึกมาขนาดไหน
ต้องเป็นกลุ่มก้อนที่มีแบ็คอัพดีแน่นหนาขนาดไหน
คือมันบอกได้ในตัวเองอยู่แล้วไหมคะอาจารย์
เอ่อ ถ้ามันในมองของผมในมุมผมนะครับ
ผมไม่อยากจะกำหนดไปว่าเป็นกลุ่มก้อนไหน ตรงส่วนไหนนะครับ
เพราะมันจะทำให้กรอบเนี่ยมันแคบไปเราอาจจะหลงประเด็นได้นะครับ
เพราะว่า ศักยภาพของ ทุกวันนี้นะครับ
พลเรือนมันก็มีศักยภาพไม่ได้น้อยไปกว่า คนที่ทำงานกับอาวุธ
ที่ทำงานกับอาวุธเพราะเผลอบางทีสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ประเด็นถัดมาก็คือ มองในมุมของผมอีกทีหนึ่งครับ
เมื่อกี้โยงไปที่ท่านทนายสิทธานะครับว่า ถามว่าเขาเขาเขากลัวการติดตามไหมค่ะ
เขากลัวนะครับ เพราะถ้ามันมีหลักฐานโยงไปถึงผู้ยิงได้เนี่ย
ผู้จับผู้ยิงได้เนี่ยมันก็สาวไปถึงอะไรบางอย่างได้เหมือนกันที่อยู่ข้างบน
ที่อยู่เบื้องหลังนะครับทีนี้กลับมาที่เอาเรื่องอาวุธศึกษาต่อ
แล้วทำไมคะ ก็พิสูจน์เกลียวไม่ได้ เก็บหัวกระสุนได้ก็พิสูจน์เกลียวไม่ได้
เพราะลำกล้องมันถูกเปลี่ยนไปแล้วไอ้ลำกล้องที่ถูกยิงกับไอ้ลำกล้องที่ติดปืนอะ
มันถูกเปลี่ยนนะ แล้วถ้าเป็นถ้าเป็น ลูกโม่มันเปลี่ยนไม่ได้หรอคะอาจารย์
โม่มันเปลี่ยนยากครับ มันต้องใช้ฝีมือต้องใช้เอาก็ทิ้งไปเลยสิคะทิ้งไปเลย
ก็ทิ้งไปเลยก็ได้ฮะนะครับทีนี้ถัดไปก็คือเขาไม่ทิ้งปลอกเนี่ยนะครับ
เก็บปลอกจะด้วยอะไรก็ตามแต่เพราะปลอกมันเอามาพิสูจน์หลักฐานได้ได้ด้วยเหมือนกัน
นะครับได้หัวกระสุนไปแต่ลำกล้องเปลี่ยนได้ปืนที่ต้องสงสัยมาก็พิสูจน์ไม่ได้
เพราะลำกล้องมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว เอ๊ะอาจารย์ขอถามแทรกนะคะหัวหัวกระสุนเนี่ยอืม
ถ้ามันเจอหัวกระสุนมันต้องเจอครบทุกนัดไหมคะ จริงๆมันควรจะต้องเจอครบทุกนัด
เพียงแต่มันจะไปซุกอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ แต่กรณีอย่างนี้นะครับ
มันถูกยิงเข้าไปในตัวถัง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในตัวถังนั่นแหละ
หัวกระสุนเนี่ยยังไงถ้าลั่นออกไปเท่าไหร่ต้องเจอตามจำนวนนั้น สสารไม่มีสูญหายในโลกครับ
ต้องอ้างกันอย่างนี้เลยซึ่งซึ่งหัวกระสุนไม่เหมือนปลอกใช่ไหมคะ
คืออยากอยากไม่อยากให้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุไม่ได้ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าจริงแล้วหัวกระสุนมันก็จะนำไปสู่ตัวปืนเพราะฉะนั้นการที่หัวกระสุนมันมันมันทำได้ไม่เหมือนปอกปืนนะคะ
ที่จะเก็บไว้เออปลอกกระสุนเนี่ยที่จะเก็บไว้ ครับ หัวกระสุนจะนำไปสู่ปืน แต่ถ้าเป็นปืนแมกกาซีนมันเป็นปืนที่สามารถเปลี่ยนอะไรนะ
ลำกล้อง ใช่ครับ ลำกล้อง อ๋ออาจารย์เลยคิดว่าอย่าเพิ่งทิ้งว่ามันไม่ใช่แมกกาซีนหรือว่า automatic
ใช่ครับ มันเปลี่ยนลำกล้องได้ ก็พิสูจน์ โยงไม่ถึง อ๋อ เอาเอาเอา หัวกระสุนไปก็ก็โยงไม่ถึง
ซึ่งคนที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะคือทุกคนก็จะรู้แบบนี้ไหมคะหรือหรือต้องเป็นคนแบบ ส่วนใหญ่ก็จะ
หรือต้องเชี่ยวชาญขนาดอาจารย์วิทยาขนาดคนอะไม่จำเป็นหรอกครับ.
ก็ส่วนใหญ่ก็แต่ก็ที่ประเด็นเนี้ยถัดมาก็คือปลอกก็ไม่มีเพราะปลอกไม่มีเนี่ย
ไม่รู้จะไปเทียบกับใครอะนะครับปลอกมันจะมีรอยครูดของของรังเพลิง
ของขอล้างปลอกรอยเข็มแท่งชนวน ไปพิสูจน์ได้แต่ไม่มีปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ถ้าให้เอาอย่างนี้นะคะอาจารย์สิ่งสิ่งที่เราสามคนคุยกันมันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้
ไม่มีผลใดเลยต่อคดีแน่นอนนะคะเราเอาเท่าที่เราคิดว่าเราเราน่าจะให้คุณผู้ชมได้
ได้รู้เพิ่มเพิ่มเติมไว้แต่ถ้าให้อาจารย์ฟันทง
ซึ่งเราไม่มีผลต่อคดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์คิดว่า ยังไงเป็นแมกกาซีน
ผมยังมองว่าเป็น magazine อยู่ แล้วก็เหลือแค่สองขนาด ครับ
ที่มองว่า magazine ก็คือหนึ่งวงกระสุน นะครับวงกระสุนนะครับ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ กลุ่มกระสุน นะครับ อ่า อาจารย์ค่ะที่ที่เห็นเขาเสียบเสียบเนี่ย
เขาดูเขาเรียกเขาเรียกวิถีกระสุนใช่ไหมคะคือเราดูจากคลิปเนี่ย วิถีกระสุนครับ
ทนายตั้มอาจจะนอกวงมาหน่อยนะคะแต่ว่าเจอคดีพวกนี้เยอะเนี่ย
ก็คือรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ได้ประสงค์ชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม
ก็อย่างนั้นนะครับ คือต่อให้มีคนนั่งอยู่ก็ไม่ไม่ใกล้เลยถูกไหม
ก็น่าจะเจ็บขาอย่างเดียว อ่าแต่จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามัน
มันอยู่ท้ายประตูหน้ากับต้นประตูหลังอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ เอ่อถ้าถาม
ถ้าคุณจอมขวัญถามผมตรงนี้นะครับเอ่อมุมมุมจากที่เขาพิสูจน์หลักฐาน
เอาเอาไม้แทงแทงเข้าไปเนี่ยนะครับในมุมนั้นนะครับ
ผมว่าเท้ายังไม่โดนเลย เพราะว่าสำหรับคนที่นั่งหลังนะ
ตรงนั้นนะครับหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยครับ
มันจะมีเสาที่เราเรียกว่าเสาบีหรือพิลล่าบีโครงเหล็กโครงตัวถังอีกอันหนึ่ง
ที่ใหญ่มากที่เป็นตัวยึดของประตูอะครับ ค่ะ
บานพับประตูตรงนั้นแข็งแรงมากนะครับ ทะลุผ่านรถถังที่เป็นเปลือกประตูไปแล้ว
จะไปเจอเสานั้นอีกนะครับแล้วมุมเนี่ย คนนั่งเท้าคนนั่งหลัง
เอาคนนั่งหลังก่อนนะครับก็ยังไม่โดนเท้าเลย
คนนั่งเบาะหน้าเนี่ยก็คงจะเฉียดเฉียดก้นก็ยังไม่โดนเลยมั้งครับ
มุมอย่างนั้นอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราดูตำแหน่งบ้างนะคะ
สรุปได้ว่าคือลักษณะของกลุ่มกระสุนเอ่อทิศทางของกระสุน
ครับยังไงก็ไม่ได้หวังชีวิตไม่หวังชีวิตครับอ่า
ก็เห็นกับท่านทนายตั้มแล้วครับเป็นการส่งสัญญาณเป็นการส่งสาร
เพื่ออะไรบางอย่างแล้วการยิงที่ไม่ได้หวังชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ
โดยซ้อนมอเตอร์ไซค์ยิงเนี่ยนะคะ ใครก็ทำได้หรือต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญระดับไหนถึงจะทำได้คะ
คือมันไม่ต้องเชี่ยวชาญอะไรสักเท่าไหร่ล่ะครับ

และประเด็นก็คือเมื่อกี้ผมผมเห็นรูปนะครับผมเห็นรูปเนี่ยรูปอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ
อยู่ในคลิปวิดีโอที่ที่ไปวงกันไว้เนี่ยไอ้นั่นมันรถรู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นนิสสัน ยี่ห้อนิสสันนะ
มันไม่ใช่เล็กซัส ผมต้องถามอาจารย์พัฒนาเดชแล้วมั้งครับ
หมายถึงที่ที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ คือคือไอ้ไอ้ไอ้ภาพที่เขาวงไว้อะ
ตอนที่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วก็เลี้ยวกลับไปเนี่ยนะครับไอ้ตรงนั้นมันไม่ใช่
อาจารย์พูดถึงอาจารย์พูดถึงรถของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ ไม่ใช่ไม่ใช่
คือภาพที่อยู่ในคลิปในวงในในวงจรปิดไม่ใช่รถไม่ใช่รถไม่ใช่รถของท่านสุรเชษฐ์นะครับ
อ่า โรซันซูเช่คือเล็กซัสสีขาวแต่ไอ้ตัวภาพเล็กๆนั่นน่ะ
ที่ที่ถ้าเราดูอีกทีหนึ่งนะครับจะมีรถผ่านไปแล้วไปอ้อมหลังแล้วก็วนมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีทำเป็นกรอบไว้ขาวไว้ผมว่ามันคนละคันกันนะเนี่ยผมว่ามันคนละคัน
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เล็กซัส ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือจับภาพไปเฉยว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ใช่ไม่ใช่เล็กซัส แต่ว่าแต่ว่าเล็กซัสเนี่ยคือของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะ ใช่
ประเด็นก็คือว่าเราไม่เห็นคลิปตอนที่เขายิงใส่รถเล็กซัสว่ายิงขับผ่านหรือว่าหยุดเพื่อจะระดมยิงกระหน่ำยิงตรงนั้น นะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะยังต่อสายคนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เหตุที่เกิดเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงนะคะเราต้องรอตำรวจ แถลงเลือกที่จะเป็นคนให้ข่าวอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเรื่องนี้เอาว่ากันตรงคือว่า ถ้าจะมองอย่างคนนอกก็คือก็ท้าทายการทำงานของตำรวจนะคะ
แต่ว่าปัจจัยอื่นที่มันจะเกี่ยวข้องอะไรได้บ้างอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมที่จะลองวิเคราะห์ร่วมกันดู
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาถ้าได้สายก็จะดีสำหรับข่าวนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับที่ปรึกษาพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานะคะ
สวัสดีครับ ค่ะเอ่อ ดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะพูดกับท่านว่ายังไงก่อนนะคะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าก็อย่างน้อยก็ ก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจาก
เมื่อค่ำวานนี้ใช่ไหมคะเราพอจะบอกอะไรกับประชาชนได้บ้างคะ
ตามข่าวนี้ค่ะครับก็สำหรับเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
นะ ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ
ความจริงแล้วต้องเรียนตรงว่าผมก็พยายามเก็บตัวเงียบแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะ ย้ายไปนะครับ ก็อยู่ตั้งเหตุเมื่อวานนี้
ถ้าผมไม่ไม่ตอบมันก็คงจะไม่ได้นะครับ
ประชาชนก็คงจะสงสัยนะครับค่ะก็อย่างนี้ก็เรียนประเด็นนี้นะครับ
ว่ากรณีเหตุดังกล่าวเนี่ย ผมเองเนี่ยนะเป็นอดีตตำรวจเก่านะครับ
ค่ะ คือผมก็ทราบมา เราก็ต้องมีข้อมูลของเราอะนะครับนะ
ว่าผมก็ทราบอยู่แล้วว่ามีใครที่จ้องจะเล่นงานเราอยู่นะครับ
นะ แล้วก็มี มีข้อมูลอยู่หลายอาทิตย์แล้วนะครับ
แต่เนื่องจากว่าคือผมเองก็ไปไหนมาไหนคนเดียวง่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ครับครับพอหลังจากเสร็จงานก็ร้านนี้ก็เป็นร้านนวดแผนโบราณแบบ
ไทยนะครับนะอาทิตย์หนึ่งก็มามาสักวันสองวันวันสองวัน
อะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อเรียนขอขออนุญาตเรียกสรรพนามที่เราคุ้นกัน
คือมักจะเรียกรองโจ๊กขออนุญาตเรียกแบบนี้ไปก่อนนะคะ
เพื่อประหยัด เวลา ค่ะ ขออนุญาต นะคะ พี่รองโจ๊กได้เลยครับไม่เป็นไร ครับเอา ง่ายๆเลย
ฉันถามแบบนี้ค่ะเรียนจะถามทุกอย่างที่สงสัย
รองโจ๊กตอบได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ค่ะคือจริงๆแล้ว ได้เลยได้เลย
รู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ ครับผมทราบอยู่แล้วครับ
ว่าจะต้องมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ผมอาจจะ ประมาทไปนิดหนึ่งนั่นเอง
กลุ่มคนที่ กลุ่มคนที่เราคิดว่าจะก่อเหตุเนี่ย
สงสัยอยู่กี่กลุ่มคะ คือคนที่มายิงเนี่ยผมไม่รู้จัก
แต่ว่าคนสั่งการหรืออะไรเนี่ยผมผมพอรู้อยู่นะครับแต่ว่าขอไม่เอ่ยแล้วกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราสงสัยมันไม่ใช่พยานฐาน
ใช่ค่ะค่ะคือไม่ไม่ได้มีหลายกลุ่มคนใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีเพราะผมไม่ได้มีสาเหตุขัดแย้งผมไม่ได้มี
ธุรกิจก็ไม่ได้ทำชู้สาวก็ไม่มีนะครับก็มีภรรยาอยู่คนเดียว
อันนี้รู้กันเองรู้กันเองอยู่แล้วหรือว่าจริงมีการส่งสัญญาณ
ติดต่อเพื่อข่มขู่เพื่อต่อรองใดใดก่อนหน้านี้คะ ก็มีมาตลอดนะครับ
นะก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ รู้ไหมคะว่า
ค่ะค่ะเชิญเชิญท่านค่ะ ก็ฝากผ่านมาบ้างอะไรบ้างนะครับนะ
จริงจริงเคยมีเหตุก่อนหน้าเมื่อคืนนี้ไหมคะ เหตุก่อนหน้าเมื่อคืนไม่ไม่มีอะฮะ
ไม่มีแต่ว่ามีการฝากมาบอกบ้างอะไรบ้างอะไรนะครับนะฮะ
ก็มีผู้ใหญ่เตือนผมบ้างอะไรบ้างนะครับนะแล้วก็มีคนที่สนิทกันก็เตือนนะครับ
จริงว่าที่นี่ว่าว่าที่นี่อย่าเข้ามานวดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะมันไม่ค่อยจะปลอดภัย ทำไมมันมันเกี่ยวกับเรื่องที่สถานที่ที่เราไป นวดด้วยเหรอคะ อ๋อ
เพราะสถานที่ที่นี้อาจจะเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยประจำผมผมไปประจำนะฮะผมไปประจำค่ะ
แล้วก็ ฝ่ายที่เขากระทำการเขาก็รู้จักอยู่แล้วว่าตรงนี้นะครับ นะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะคือมันมีรายงานข่าวบอกว่ารถคันนี้จริงเป็นรถของภรรยาถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ไม่ใช่รถที่รองโจ๊กใช้ประจำ เป็นรถที่ผมใช้ประจำเป็นรถที่ผม
ผมคือผมมีอยู่ผมก็ขับใช่ไหมฮะคือคือเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมไม่ค่อยได้ขับเพราะว่ามันงานมันเยอะก็ต้องนั่งรถหลวง
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้งานน้อยผมก็ขับคันนี้นะครับประจำอยู่แล้ว ค่ะอ๋อคือที่ที่ที่ถามว่าตกลงแล้วเป็นรถ
ภรรยาเนี่ยคือจริงแล้วคนที่ถ้าจะคิดลงมือเนี่ยคือไม่ใช่ต้องเป็นคนใกล้ตัวหรือใกล้ชิดมีมีความ
ใกล้ชิดกับรองโจ๊กมากถึงจะรู้ว่าใช้รถคันนี้ใช่ไหมคะคือคนทั่วไปก็รู้ใช่ไหมคะว่ารองโจ๊กใช้คันนี้
รู้ครับรู้ครับที่นั่นก็จะรู้หมดนะฮะที่ร้านนวดก็จะรู้หมดว่าผมใช้คันนี้อยู่
ค่ะทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมันมีคนพูดถึงรถเบนท์คันหนึ่ง
รองโจ๊กคิดว่าเกี่ยวไหมคะ ก็เกี่ยวครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะ แต่แต่ก็ต้องให้ตำรวจให้เจ้าที่รวบรวมพยานฐานนะครับนะเอ่อก็ต้องดูว่าเขาทำได้แค่ไหน
มากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่ะเรียนขออนุญาตถามต่อถ้าถ้าไม่สบายใจหรือไม่อยากตอบอันไหนบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ รถเบ้นคันที่ว่าคือคนสั่งการหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะมาดู ดูเป้าหมายดูพื้นที่อะไรต่างๆนะครับเพราะว่า เพราะว่าเท่าเท่าเท่าที่ฟังจากร้านเขาเนี่ยนะครับค่ะ
นะที่ร้านเนี่ย ร้านก็บอกว่า มีคิวมอไซค์ที่มาเนี่ยนะครับ ค่ะ
เขาขับเข้ามาแล้วเขาก็ตะโกนถามคนที่ชี้เป้าว่าท่านอยู่เขาเรียกผมว่าท่าน
ท่านอยู่ตรงไหนอยู่มณ์เทียนหรือว่าอยู่ร้านกาแฟคือเขาจะรู้ว่าผมก็นั่งกินกาแฟที่นี่
อยู่มนเทียนหรือหรือนวดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่ะไอ้คนดูต้นทางก็บอกว่านวดอยู่
นวดอยู่เขาก็ยิงรถเลย อืมครับนะฮะ คนคนที่คนที่มารถเบนท์ก่อนนะคะ
คนที่มารถเบนท์เนี่ยคือคนที่อยู่หัวสุดของการสั่งการนี้หรือว่าเป็นคนที่รับงานจากบนสุดลงมาท่อนท่อนล่างลงมาคะ
ผมเอ่อผมว่าน่าจะเป็นท่อนล่างลงมาไม่ใช่คนที่สั่งการอย่างข้างบนหรอกครับ อืมเอ๊ะ
เรียนถามนะคะอันนี้ไม่มีความรู้เลยคือถ้าต่อต่อให้เขาเป็นคนสั่งมอเตอร์ไซค์เอ่อ
คันมอเตอร์ไซค์ให้ทำก็แล้วแต่ทำไมเขาต้องมาดูลาดเราเองคะ อ๋อเขาต้องมาดูว่าว่ามัน เดี๋ยว
ผมไม่อยู่บ้างหรือว่าผมมาหลายคนอย่างนี้ถูกไหมครับค่ะใช่ไหมหรือว่าผมไม่ได้มา
มันต้องมีคนดูเป้าอืมนะครับนะหรือว่าคือก่อนเขาจะทำอะไรเนี่ย
เขาต้องมาดูก่อนแล้ว สองวันสามวัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเขาต้องมาดูด้วยว่ากล้องวงจรปิด ค่ะ
มันจับภาพได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รองโจ๊กคะคนที่มารถเบนซ์เนี่ย
รองโจ๊กรู้จักไหมคะ ผมไม่รู้จักครับไม่รู้จัก อ่าแต่หัวหัวขึ้นไปที่น่าจะเป็นหัวสูงสุด
โจ๊กคิดว่าน่าน่าจะเป็นใครในใจแล้วล่ะใช่ไหมคะ ถูกครับผมผมมีข้อมูลอยู่ในใจอยู่แล้วครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของเอ่อเหตุที่เกิดเนี่ยนะคะคือมันมีเนื้อหาที่เช่นนะคะ
คือการส่งสัญญาณแบบนี้รองโจ๊กต้องทำหรือไม่ทำอะไรไหมหรือ หรือมันโยงคดีอะไรได้บ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงเอางี้ความขัดแย้งอย่างอื่นผมไม่มีเวลานี้นะครับนะ
ผมก็มีประเด็นอยู่เรื่องเดียวนะครับที่อยู่ที่ปปชเหมือนที่สังคมเขา
ที่ทนายสิทธาบอกพูดนะครับใช่ครับก็เป็นเรื่องนี้เรื่องเดียว
ซึ่งทนายสิทธาเขาอาจจะทราบข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องเดียวที่ผมมีประเด็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ งั้นอย่างงี้เอางี้นะคะ
ถ้าที่ฉันฟังอย่างนี้เท่ากับว่าตอนนี้เหตุมูลเหตุจูงใจ
น่าจะมาจากกรณีที่ยื่นตรวจสอบอยู่ที่ปปชเท่านั้นเลยสิคะ
ใช่ครับถูกต้องเรื่องเดียวครับเรื่องเดียว ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะคะ
เรียนกลับมาที่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุก่อนนะคะ
มอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุคิดว่าเป็นคนมีสีทำไหมคะ
อันนี้ผมผมผมยังไม่ยืนยันนะครับเพราะเพราะผมผมไม่ทราบว่า
เขาจะใช้มีสีหรือไม่มีสีนี่เราเราต้องไปดูอีกทีนะฮะ
แต่เพียงแต่ว่าคนสั่งเนี่ย คนสั่งต้องเป็นคนเสียประโยชน์ ถูกไหมครับ
นะฮะคนสั่งต้องเป็นคนเสียประโยชน์ก็ต้องไปดูว่าใครเสียประโยชน์จากการตรวจสอบ
ค่ะทีนี้ค่ะ อะบิ๊กโจ๊กกันมาแบบนี้ค่ะ ให้ดูตรวจสอบ
คือถ้าฟังแบบนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะคือประเด็นมากระจุกอยู่ที่ประเด็นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวรองโจ๊กต้องไปให้ให้ให้ข้อมูลที่ปปชถูกไหมคะ
เท่ากับ ถ้าปปชเขาเรียกไปฮะก็ผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในส่วนนั้นเพราะว่า เดี๋ยว
เขาคงจะต้องเรียกทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะผมนะทั้งผมด้วยแล้วก็ทั้งกรรมการ
ตรวจรับทั้งหมดนะครับที่เป็นชุดเดิมที่เขาไม่ได้ตรวจรับที่เขาไม่ยอมตรวจรับ
แล้วก็เขาก็ขอลาออกจากการเป็นกรรมการตรวจรับไป เท่ากับว่าเอางี้นะคะ
เรียนฟังแล้วที่ฉันกรองมาแบบเร็วคือเท่ากับว่าตอนนี้คนเสียประโยชน์คือ
ตำรวจด้วยกันถูกหรือเปล่าคะ ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็ก็อย่างนี้ก็
ขอไปดูเองได้ไหมฮะขอขอให้สื่อไปดูว่าใคร เสียประโยชน์นะครับ ได้ ได้
ได้ค่ะ ณจนถึงตอนนี้ รองโจ๊กคิดว่ายังอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุ

ข้อแรกก่อนนะครับถามว่ากลัวไหมผมไม่ได้กลัวนะครับนะ
แต่ถามว่าเราต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าคือผมก็ต้องเข้าไปให้การในเรื่องประเภทนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นเราเองก็ยังทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อยู่นะครับ
มีผู้ใหญ่คนไหนในสตชหรือว่าในรัฐบาลได้โทรมาหาหลังจากเกิดเหตุบ้างไหมคะ

พรุ่งนี้ใช่ไหมคะที่ทางรองโจ๊กจะเข้าไปที่สอนอบังรักษ์อะค่ะ

จะมีใครไปเป็นผู้รับฟังบ้างคะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะ

รู้สึกพรุ่งนี้จะมีมีท่านรักษาการผบตรฮะท่านพลตำรวจเอกวิทยาชัยครับ ครับ ค่ะค่ะ
แล้วก็ภูมิกับสนบางรักเนี่ยนะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ค่ะ
เอางี้ค่ะเรียนหมดเวลาแล้วแต่ว่าอย่างที่รองโจ๊กบอกนะคะ
นายสิทธาน่าจะเป็นคนที่ถูกตามไม่แพ้รองโจ๊กตอนนี้นะคะ
ยังไงเบื้องต้นขอบคุณนะตอนนี้ตามเวลาที่เหลือก่อนขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลเราค่ะสวัสดีค่ะ

เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงมีความคืบหน้าหลังจากที่รองโจ๊กเข้าไปสอนอ
ตัวคุณก็บอกไว้ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
แล้วก็มาประจวบเหมาะกันพอดีอาจารย์

หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ